พี่หนุ่มครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นิกกี้โทร
อ่าโอเคนิกกี้เมื่อกี้พี่พูดไปให้แล้วนะ
ที่นิกกี้ฝากบอกพี่ให้พี่มาบอกอะนี่นิกกี้พูดเองดีกว่า
พี่ว่าน่าจะดีกว่าเนาะ ได้ครับพี่หนุ่มครับ
โอเคพี่อยู่กับพี่มดดำนะแล้วก็พี่มิ้นนะ

แล้วก็มีแฟนคลับข่าวใส่ไข่แล้วก็แฟนคลับของนิกกี้ที่ดูกันอยู่ทั่วประเทศตอนนี้
อ่า ขอบคุณมากครับ

แล้วเนอะ เออเพิ่งคุยกับคุณพ่อเมื่อกี้ครับพี่หนุ่มครับ
ตอนนี้กำลังเอ่อเหมือนเดินทางไปเชียงใหม่มั้งครับ อืม
เพราะว่าต้องไปอยู่ที่โรงเอ่อที่เรือนจำที่เชียงใหม่ครับ ครับผม

ผมก็บอกคุณพ่อว่าไม่เป็นไรตอนนี้พ่ออายุหกสิบเจ็ด
ถามพ่อว่าติดกี่ปีพ่อบอกว่าห้าปี
ดีกว่าพ่อไปแอบแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิต อืม นะฮะ ผมก็บอกพ่อไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเหมือนเขาก็ซึมๆครับพี่หนุ่ม ครับผมแต่นิกกี้ตอนนี้เป็นไงโอเคนะ
แข็งแรงนะ ผมก็แข็งแรงครับแต่ว่าผมก็สงสารเอ่อ
พ่อมากกว่าครับเพราะเขาแก่แล้วครับพี่หนุ่มครับ อ่าอ่าอ่านะอ่า
ทุกคนเป็นห่วงนิกกี้นะแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อนิกกี้นะ
แต่ว่าก็อย่างที่นิกกี้บอกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายถูกไหม
ใช่ครับพี่หนุ่มครับ ครับผมแล้วนิกกี้ก็เพิ่งจะทราบพร้อมกับทุกคนถูกไหมฮะ
เรื่องที่คุณพ่อถูกจับ ผมก็เพิ่งทราบวันนี้เลยครับเพิ่งทราบวันนี้เมื่อเช้าเลยครับ
ทราบตอนแรกเนี่ยพ่อน้องก้อยเขาโทรมาหาน้องก้อยก่อนว่า รู้ข่าวยังว่าคอมมานโดบุกจับพ่อผม
แต่ตอนแรกน้องก้อยเขาก็คิดว่าพ่อน้องก้อยเขาหลงครับเพราะว่าพ่อน้องก้อยเขาก็ไม่สบายไง
คิดว่าพูดไปเองไง แล้วก็เขาก็ไป search search สรุปว่าอืม อืมอืมอืม
ให้พ่อผมจริงๆแล้วก็เอามาให้ผมดูครับผมเห็นปุ๊บผมก็โทรหาโกบอยก่อนเลย
บอยก็เพิ่งรู้ครับเพราะว่าพ่อเนี่ยเขาไม่ได้พิมพ์มาบอกผมว่าเขาโดนจับ
แต่เขาพิมพ์ไลน์มาหาพ่อบอยว่าเขาโดนจับเมื่อเช้า อืม อ่าโอเคนิกกี้
ไหนพี่มดดำจะบอกเลยน้องไหม เดี๋ยวค่อยคุยส่วนตัว เดี๋ยวมันก็ต้องเจอฉันอยู่แล้วนิกกี้อะ
เขาบอกเขาขอคุยเขาขอคุยส่วนตัว ขอบคุณมากครับพี่มดครับ เออฉันรู้แล้ว เออนะ
นิกกี้พี่เป็นกำลังใจให้นะ อะไรนะ พี่มิ้นครับขอบคุณนะครับ ขอขอขอบคุณพี่มิ้นด้วยครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยครับ ครับผมเป็นกำลังใจให้นะนิกกี้นะ อยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามข่าวทั้งหมด
บอกอะไรกับแฟนคลับไหมอ่า ครับก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ
ทำอะไรก็ดูพ่อผมเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าเกิด เออใจร้อนแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม อืม
แชร์โลใช่ไหมของพี่อะ ได้ครับถ้าพี่หนุ่มให้ให้
กียรติมาออกก็ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับ โอเค ได้ได้เดี๋ยวนัดกัน

ก็เลยรับสาย เอ่อก็ได้คุยกับโกบอยก็นิกกี้ก็บอกโอเคนิกกี้อยากพูด อืม
เองกับปากดีกว่า อะโอเคก็ให้นิกกี้เขาพูด คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเป็นไปตามกระบวนการของนิกกี้ ค่ะ
ที่นิกกี้เขาอยากจะอยากจะให้อยากให้เป็น นะแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจนิกกี้ว่าเออ อืม
ให้สู้ๆให้เข้มแข็งนะเป็นกำลังใจให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย นะครับ อืม ค่ะ
ก็นิกกี้ก็บอกว่าก็เป็นห่วงคุณพ่อเพราะคุณพ่อก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ซึมนะครับ